ลูกค้าออเดอร์มาเอาส้มโอลูกใหญ่ที่อยู่บนยอดนะคะ

ถึงไหมอ้าวไม่ถึงอีกเอางี้ละกัน

เดี๋ยวค่อยมาจัดการขอบคุณมากนะคะ

หยุดยาวแบบนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ

จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าบริเวณ

รวมถึงภาคกลางจะมีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่

เวลานี้นะคะหกโมงสามสิบสามนาที
มหานครและปริมณฑลรวมถึงแถบภาคตะวันตกและภาคตะวันออก
ก็มีฝนตกไปปล่อยอยู่หลายพื้นที่นะคะ
และลักษณะของฝนเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือ
นนทบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครสระบุรีไปทางด้านนู้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเดี๋ยวสายเนี่ยฝนก็จะลดลงแล้วค่ะ
ส่วนภาพรวมนะคะฝนตกจากอะไรดูจากแผนที่อากาศค่ะ
ร่องฝนก็คือสัญลักษณ์เส้นสองเส้นสีแดงที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศ
เกิดจากหย่อมความร้อนที่อยู่ชิดกัน
พาดผ่านตอนกลางของประเทศก็คือนับตั้งแต่แถบภาคกลาง

ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้อาจจะมีฝนตกมากหน่อย
โดยเฉพาะแถบที่มีเส้นสีแดงพาดอยู่
ก็คือถ้าเป็นอีสานตอนล่างก็อุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินบุรีรำนะคะ

ตอนกลางก็อุทัยธานีอ่างทองสิงห์บุรีนะคะ
ส่วนฝนที่จะตกลงมาตอนเช้าเช้าแบบนี้ก็เทไปทางภาคอีสานหน่อยละค่ะ
แต่ว่าถ้าผ่านพ้นช่วงเที่ยงบ่ายค่ำไปแล้วฝนจะตกมากขึ้นเรื่อย
อย่างตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสักบ่ายสองแถวขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณนี้นะคะ
ฝนตกชัดเลยสีส้มสีแดงสีม่วงเลย
แบบนี้ระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ
บางทีอาจจะตกหนักทำให้วิสัยทัศน์ในการเดินทางไม่ดีมากนัก
ส่วนภาคใต้เองก็ยังมีฝนชุ่มฉ่ำนะคะ
ไม่กระทบต่อคลื่นในทะเลยังคงท่องเที่ยวได้ค่ะ
ภาพรวมของสภาพอากาศวันนี้สี่กันยายนภาคเหนือ
ฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกกระจายกันไปนะคะ
ตั้งแต่อุตรดิษฐพิศนุโลกเพชรบูรณ์ แล้วก็ยังมีแม่ฮ่องสอนด้วย
ส่วนภาคอีสานเน้นหนักฝนตกภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางในช่วงตอนกลางของประเทศนะคะรวมถึงกรุงเทพด้วย
ส่วนภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดรับมือกับฝนให้ดีค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาฝนตกมากหน่อย
แล้วก็ฝั่งอันดามันค่ะฝนตกแถบพังงาภูเก็ตกระบีตรังสตูน
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลณเวลานี้ก็มีฝนตกหลายเขตนะคะ
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้อีกในช่วงบ่ายเย็นและค่ำค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิโดยเฉลี่ยคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ช่วงที่ไม่ตกเนี่ยก็คือร้อนเลยนะคะเป็นการสะสมความร้อนเมื่อมาเจอกับความชื้นเจอกับลมก็กลั่นตัวเป็นเมฆก่อให้เกิดฝนได้นั่นเอง
อย่างไรก็ตามวันหยุดยาวแบบนี้ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ท่องเที่ยวให้มีความสุข
ถ้าหากไปเที่ยวสวนผลไม้ก็ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ